ที่บุรีรำครับคุณผู้ชมถ้าใครที่เลี้ยงสุนัขนะต้องบอกแบบนี้เลย
คุณมีความรับผิดชอบต้องดูแลหมาของคุณด้วยนะ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไปกัดเด็กเอาแบบนี้ได้ครับ
โอ้ยสงสารน้องเลย กำลังจะออกไปเล่นนอกบ้านครับ ตกใจสินะ
เจอเจ้าหมาตัวนั้นน่ะวิ่งไล่เข้ามากัด น้องนี่ล้มลุกคลุกคลานเลยอะ
นี่แหละก็ต้องวิ่งแจ้นร้องไห้จ้ากลับเข้าบ้านเลยอันนี้ที่บุรีรำครับ
คนใช้ติ๊กต๊อกเขาเอามาโพสต์แล้วก็ให้รายละเอียดว่า
เหตุเกิดกับเด็กข้างบ้านเลย
เขาบอกเขาดูคลิปแล้วเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เลย
ต้องมาเห็นลูกตัวเองเจ็บตัวแบบนี้ถามว่าหมานั่นน่ะหมาใคร
เป็นหมาของคนแถวนั้นเลี้ยงเอาไว้ครับแต่เจ้าของคลิปนี้เขาบอกแบบนี้ว่า
เจ้าของหมาเนี่ยดูไม่ค่อยรับผิดชอบไม่ค่อยดูแลหมาตัวเองเลย
ชาวเน็ตมาเห็นก็คอมเมนต์บอกให้ไปแจ้งความเลยนะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาจัดการเลย
เจ้าของจะได้ดูแลหมาให้ดียิ่งขึ้นครับโอ้อย่าปล่อยไปแบบนี้นะ
ถ้ารู้ว่าตัวเองเลี้ยงสัตว์เนี่ยอาจจะไปทำอันตรายกับคนแถวนั้นได้นะครับ